มันนึกถึงทีไรมันก็เจ็บ เจ็บลึกๆสะท้อนค่ะ สะท้อนใจ พูดง่ายๆคนที่ เขามาเป็น
พยานให้เราอะฉันจำได้ในในความรู้สึกของฉันฉันไม่เคยลืม เขา เขายังแบบ เขายัง เมตตาเราอะเอาง่ายๆ เมตตาเราที่จะมาขึ้นเป็นพยานให้เราอะแล้วเขาเป็นคนทำผิดนะจิตใต้สำนึกเขาทำไมไม่มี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
แม่พูดมาตลอดว่าถ้าแม่ตายแทนได้แม่ก็จะตายแทนทุกคนค่ะมามาเจอคนที่ไม่สำนึกอะฮะมาเจอคนที่ไม่สำนึกผิดเนี่ย แบบ
เรามองดูคนอื่นไม่ใช่ว่าคนมีตังค์ทุกคนจะเหมือนกันหมดนะฮะ คนมีตังค์ทุกคนคนดีเขาก็มีเยอะแยะค่ะ ไม่ใช่ว่าอันนี้เราโชคร้ายที่มาเจอกับคน ที่ไม่มี ไม่มี ไม่มีจิตใต้สำนึกของเขาไม่มีค่ะไม่มีความเมตตาเข้าใจค่ะ ค่ะ ให้กับพวกเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ทางรายการถามตรงๆได้คุยถึงประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นคดีใหญ่ของปีนั้นแล้วก็ก็ยังเป็นคดีใหญ่มาตลอดนะคะ จนกระทั่งอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะได้ฟังไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยที่ทำให้เราได้หยิบคดีนี้ขึ้นมา
มาจากการเปิดประเด็นของรายการรถปลดทุกข์นะคะเป็นรายการช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนช่วงบ่ายของไทยรัฐทีวี แล้วก็เป็นเหตุบังเอิญมากนะคะคือว่าน้องนักข่าวไปทำข่าวอื่น ที่อุบลค่ะไปทำข่าวอื่นแต่เผอิญว่าได้พบกับคุณแม่อ้อยก็คือเมื่อวานนี้แขกรับเชิญของเราหนึ่งท่านนะคะที่มาเนี่ยได้พบกันในในวาระอื่นแล้วก็ได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะคะจนกระทั่งทราบว่าคุณแม่เป็นหนึ่งในครอบ

ช่วงบ่ายก็เปิดประเด็นนี้ในรายละเอียดในมิติอื่นๆอีกหลายประเด็นนะคะรวมถึงในไทยรัฐนิวส์โชว์หรือว่าข่าวอื่นๆ
ไทยรัฐก็จะยังเกาะติดประเด็นนี้ให้เพราะว่าประเด็นเท่า
ที่รวบรวมเมื่อวานนี้ที่คุยกันคือว่าก็ยังมีทั้งประเด็น
เรื่องของตกลงว่าจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการบังคับคดีหรือ
เพราะว่าสู้กันมายาวนานนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยใน
แง่ของความรู้สึกเองความคาใจ ระหว่างทางสู้คดีของครอบครัว
ผู้เสียชีวิต ก็ยังมีอยู่มากนะคะวันนี้ที่มาคุยกับเราบาง
ส่วนมามามาเมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้าในรายการเมื่อวาน
รวมตัวกันเยอะเลยนะคะเรียนก็ลองถามดูบอกว่าเอ๊ะจริงเวลา
ไปไหนเนี่ยเหมือนกับเกาะกลุ่มกันไปเลยหรือเปล่าสู้คดีเจอ
กันนัดกันถามกัน ก็กึ่งว่าจะต้องกลืนกันจนเป็นครอบครัวเดียว
กันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเกือบสิบปีนะคะที่เขาต้องอยู่
ด้วยกันเพื่อทวงถามว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ความสูญเสียที่เกิดขึ้น เขาจะได้รับ การชดเชยและความเป็น
ทำอย่างไรบ้าง วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะ ท่าน
แรกเมื่อวานที่ถูกเอ่ยถึงในรายการนะคะเป็นคุณแม่ของน้อง
ตรองน้องตรอง เอ่อเป็นลูกคนเดียว เมื่อวานนี้คุณแม่อ้อยเล่าให้
ฟังนะคะว่าครอบครัวนี้ อาจจะนะคะอาจจะพูดได้ว่าหนักที่
สุดเนื่องจากน้องเป็นลูกคนเดียวพอเสียน้อง ถัดมาอีกประมาณ
ปีหนึ่ง คุณพ่อ เสียตอนนี้คุณแม่อยู่คนเดียวคุณสุชาดาปา
กูลนะคะอีกหนึ่งท่านเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะเป็นภรรยาของอาจารย์
พินโย แต่ว่ามาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่เมืองไทยต่อ
ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อตามคดีของสามีด้วยนะคะคุณโทโมโกะนันโดะนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นภรรยาของคุณอุกฤษนะคะตอนที่เกิดเหตุคุณอุกฤษเนี่ย
เสียชีวิตตอนที่ลูกอายุเพิ่งจะสามขวบ เด็กผู้ชายนะคะกำลังน่ารักแหละ
ตอนนี้น้องโตแล้วทราบว่าเกิดอะไรกับคุณพ่อตอนนู้นก็ทราบว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
แต่เขาค่อยทราบมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาโตขึ้นเรื่อยนะคะ
ผู้ที่คุยกับเราในรายการเป็นภรรยาค่ะคุณสิตาพัฒน์พงษ์รัฐถาวร
และอีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมที่ใช้ทวิตเตอร์ก็อาจจะทราบเพราะน้องให้ข้อมูลเยอะเลย
ทวิตเตอร์เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะคะแต่ว่าก็ชีวิตก็ เหนื่อยพอสมควรตอนที่เรียนตอนนั้นนะคะ
วันนี้ก็จะมาคุยกับเราตินตินนะคะที่ใช้ชื่อใน Twitter นะคะหรือว่าคุณวรัญยูเกตชูสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

ขอบพระคุณที่มาอีกครั้งเพราะว่าเมื่อวานเราเจอกันนะคะแต่ยังไม่ได้สนทนาในรายการ
เมื่อวานนี้ บรรยากาศเมื่อวานนี้ตินตินไม่ได้มาพี่ขวัญเล่าให้ฟัง
คือเหมือนกับพอเราเห็นมารวมตัวกันก็เหมือนกับต่างคนต่างให้กำลังใจ

คือเวลาเจอกันก็จะเจอกันเกือบจะครบใช่ไหมคะ
อาจจะมีบ้างที่บางท่านไม่ได้มาบางนัดของศาล
ไปศาลทุกนัดเลยนะคะคือตัวคุณแม่นะคะคุณแม่น้องตรองหรือคุณสุชาดาแล้วก็คุณโทโมโกะ ไปร้อยเปอร์เซ็นต์คือไปทุกนัดคือ นัดไหนก็แล้วแต่จะไป

เริ่มถามจากคุณแม่ก่อนนะคะ เอ่อเมื่อวานนี้ก็คุยกับคุณแม่คุณนฤมล ค่ะ
ก็บอกเหมือนกันบอกว่าการที่ต้องไปนั่งฟังทุกนัด แล้วเวลาสืบพยานนะคะ
มันต้องหาว่าใครอะไรบ้างมันจะละเอียดมาก มันเท่ากับว่าจะโดนพูดถึงเรื่องเนี้ย ใช่
ในรายละเอียดไม่เหมือนข่าวบางบางอย่างข่าวจะไม่ได้พูดถึงแต่ในรายละเอียดของคดีจะถูกพูดถึงย้ำอยู่เยอะ
ค่ะ ยิ่ง ยิ่งช่วง คดีอาญา ก็จะบรรยายว่าศาลจะบรรยายว่าเสียชีวิต เพราะสาเหตุ ค่ะ
ตรงนั้นหักตรงนี้แตกตรงนั้นปอดแตกอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับคนทั้งหมด
ใช่แล้วเราก็แบบโหขนาดนี้ เจ็บ ความรู้สึกเจ็บ เหมือนเราโดนเองเจ็บ
ขออนุญาต คุณแม่พูดเท่าที่สบายใจพูดเท่าที่สบายใจได้เลยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณแม่อ้อยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวคุณแม่อาจจะบอกได้ว่า
ถือว่าหนักที่สุดเพราะว่ามันมีความต่อเนื่องของการสูญเสีย
เว้นระยะราวๆปีหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ เออคุณพ่อพอลูกเสีย
คุณพ่อก็เขาเสียใจมากเพราะเราสนิทกันสามคนพ่อแม่ลูกเราแยกครัวออกมา
อยู่ข้างนอกนะคะ ก็ตามรับตามส่งแม้แต่ ทำงาน ทำงานก็ยังเที่ยวรับเที่ยวส่ง
วันที่เกิดเหตุก็ยังนัดรับกันอยู่ทีนี้เราติดงานลูกก็เป็นวันหยุดของเขา
เขาก็เป็นช่วงคริสต์มาสบริษัทหยุดงานเขาก็ไปหาเพื่อน
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วพ่อไปรับ อ่า แล้ว พอไปรับแล้วก็ไม่เจอไปสถานีรถไฟฟ้า
หมอชิดนี่แหละเคยจอดรถรอก็ไม่เจอเวลารับไม่เจอแล้วก็แบบ หากันอะ
โทรก็ไม่ติดโทรเป็นร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่ติดสายไม่ว่างไม่สามารถติดต่อได้
ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ ก็แบบ แล้วก็กลับมาตั้งหลักเออเราไปตามนะคะ
เออเราก็ไปตามตามโรงพยาบาลดูวิภาวดีก็เจอพวกอาจารย์เจอพวกคนเจ็บ
อาจารย์ก็ไม่มีไม่มีคนชื่อนี้ไปถามดูว่ามีคนนี้ไหมแต่งตัวแบบนี้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ปริญญาบอกว่า ไม่มีครับคุณแม่สงสัยน้องไปดูหนัง
ไม่ไม่สามารถติดต่อได้บ้านเราอยู่ใกล้ไงฮะวิภาวดีกับ
หมู่บ้านเสนาแล้วก็กลับมาตั้งหลักที่บ้าน

ก็เครียดกันแล้ว ทีนี้คนที่บ้านฝั่งธนญาติญาติบอกทีวีมันออกไงคะ

มีรายชื่อเขาก็มากันที่บ้านมามาช่วยดูแลพ่อก็เหมือนเสียสติอะพ่อก็คุมสติไม่อยู่อะค่ะ
เขาเสียใจมากเขาก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะหลังจากนั้นเขาก็แบบ
ซึมเศร้าเป็นคนซึมเศร้ามาเลยอะจากจากผู้ชายแข็งแรงเนาะ
ผู้ชายอายุห้าสิบต้นๆก็แข็งแรงไม่มีโรคภัยอะไรเงี้ย
ก็ซึมเศร้า ก็เครียดนิ่ง จน จนปีกว่าค่ะ ใช้ชีวิตอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆกัน
เขาก็อ่านหนังสือธรรมะไปทำอะไรของเขาไป
คือเราไม่ได้ทำงานนะคะช่วงนั้นเป็นการหยุดงานเลยค่ะ
ก็ต่างต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง มุมเธอมุมฉัน ค่ะนอกจากเวลาทานข้าวค่ะ ค่ะ
ก็ ก็ มีอยู่วันหนึ่ง กลางคืนนะคะเขาก็ ก็คือนอนนะคะเข้านอนนะคะ
เขาก็เรียกเรียกชื่อ เรียกชื่อสองครั้ง แล้วเขาก็แบบ หลับไปเลยอะ หลับไปเลยอะ
คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเขามีอาการอะไรคือเราไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรนะ
เข้าใจว่าเขาคือเสียใจยังเสียใจอยู่แล้วเขาซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลา
เราเข้าใจว่าเขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเพราะไม่เคยมี
คืออันนั้นเขาเหมือนหัวใจล้มเหลวไปเลยอะค่ะ ก็ ปีหนึ่งปีปีสามเดือนประมาณ
หลังจากลูกเสียปีสามเดือน ตอนที่
ตอนที่คุณพ่อไปเนี่ยแล้วคุณแม่ได้ถามคุณหมอแบบเป็นทางการไหมคะ
ว่าคุณหมอวินิจฉัยว่าคุณพ่อไปเพราะอะไร
เพราะ เลือดไม่เลี้ยงหัวใจค่ะเหมือนเหมือนกับว่าเลือดไม่ไม่ไปเลี้ยงหัวใจ
คือที่ถามไม่ใช่เลยค่ะคือเราเราสามารถพูดได้ไหมว่าอาการทางกายของคุณพ่อมาจากอาการทางใจหลังจากเสียน้องตองไปแล้ว
คิดว่ามาจากตรงนี้ค่ะเพราะว่าปกติเขาก็เขาก็แข็งแรงอยู่เขาก็ไม่มีอะไร
คือคุณแม่เห็นจุดเปลี่ยนคือความสุดโทรมของจิตใจ
เป็นถึงเวลาเราก็หาข้าวเราก็กินข้าวเออฉันยังไม่หิวบางทีก็ฉันยังไม่หิว
ไปเดี๋ยวกินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนั้น
จริงๆก็ไม่ต้องถามคำถามนี้นะคะแต่ว่าเมื่อมันผ่านมาจนถึงปีนี้ที่เรานั่งคุยกันนะ
คุณตัวคุณแม่นั่นแหละค่ะ ตัวคุณแม่นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อยู่ไป ก็ต้องบอกว่าอยู่ไปวัน
คือไม่รู้จะ คือมันไม่เป็นอะไร ถ้ามันถ้ามันเป็นอะไรมันก็จบใช่ไหมคะ
มันก็จบคือนี่มันไม่เป็นอะไรเราก็ต้องอยู่ ก็ดูแลตัวเองพอสมควรค่ะ
คุณแม่หล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยอะไรที่ผ่านมาคะ คุณแม่ หล่อเลี้ยงตัวเองด้วยอะไร
คุณแม่ยังสามารถดูของน้อง สิ่งของของคุณ
ดูได้ ดูแล้วก็ร้องไห้ ถ้าคิดถึงก็ไปหยิบมาดู ยังดู
ก็จะมีอัลบั้มอัลบั้มที่มีอยู่ประจำคือวันรับปริญญาของลูก
ทุกคน happy มีความสุขหน้าบาน ก็จะมีหยิบมาดูดูแล้วก็ร้องไห้

ตอนนี้คุณขออนุญาตนะคะตอนนี้คุณแม่คุณแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะใช่ไหมคะ

คือตอนนี้ถ้า แม่จะมีอยู่สองที่คือที่บ้านที่ฝั่งทนมีพี่สาวอยู่
หลังที่อยู่มีพี่สาวอยู่คืออันนั้นนานจะเข้าไปทีนึง
เพราะว่าเป็นบ้านที่แบบลูกก็โตมาที่นั่นน่ะมันยังมีความทรงจำไง
เราไม่อยากเข้าไปแล้วนึกถึงบางทีก็อยากจะเข้าไปนอนนอนค้างสักวันอะไรอย่างนี้
วันสองวันเดี๋ยวจะเข้าไปนอนนานหน่อยอะเออวันหนึ่งเราก็กลับแล้ว
พอดีมีคอนโดอยู่คอนโดกับเพื่อนค่ะมีเพื่อน
โชคดีมีเพื่อนแล้วก็มี มีเพื่อนลูกซึ่งน่ารักมาก
โทรมาหาแม่เกือบทุกวันคุยนั่นคุยนี่เสมือนลูกเราเลย
โทรมาเล่านั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออันนี้เป็นต้องบอกว่าเจอเพื่อนแล้วเพื่อนดี
เพื่อนดูแลดีค่ะ เพื่อนลูก เพื่อนลูกก็ดี เพื่อนเราก็ดี
เพื่อนเราก็ดีค่ะหรือโชคดีตรงนี้ค่ะ
แบบตัวเองไม่เหมือนกับว่าชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่ก็ยังแบบ ขออภัยที่ถามค่ะ ไม่เป็นไร

ค่ะก็ ตอนแรกที่เกิดเหตุนะคะ
ก็หลายปีที่ ทำใจไม่ได้คือยอมรับ ความจริงอะไรไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ
เหมือนโดนแบบตัดขาตัวเองหายไปอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเหมือนเราเหมือน ชีวิต ใช่ค่ะ คือตั้ง ถูกใช่ไหม

ก็ที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันตลอด

เรามีอะไรก็คุยกันที่บ้าน

แต่เราต้องอยู่คนเดียวก็
เหมือนเราจะ

ต่อไปไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะคุณคุณโทโมโกะเองหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยเอ่อ
สภาพร่างกายมันมันเปลี่ยนไปไหมคะ

อย่างคุณพ่อน้องตรองอาจจะเห็นได้ถึงจุดเปลี่ยน
ตัวคุณโทโมโกเองคือยังไม่มีลูกนะคะ

เป็นคู่คิดคู่ชีวิตกันมาเนี่ยนะคะ
แล้วเราไม่อยู่เนี่ย

นั้นก็รู้สึกว่า
อยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยกับใคร
คือรู้สึกว่าคุยกับใครก็ไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเรา จะ รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นที่คุณโทโมโกะทราบเหตุการณ์คือทราบจากข่าวเหมือนกัน
หรือว่า มีคนโทรมาแจ้งคะ
คือมีเพื่อนโทรมาตอน
เรากำลังจะเข้านอนเพราะว่า
โทรหาเขาแล้วเหมือนโทรไม่ติดแล้ว
คิดว่าเขาจะเขาไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะไม่มีเวลาที่รับสายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนประมาณสี่ทุ่ม
เพื่อนโทรมาบอกว่า
นันจันเรียกว่านันจันค่ะ

ก็ถามถามถึงแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยเริ่มแปลกใจว่าทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเราเห็นข่าวแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นข่าวว่ามีเหตุอะไรอย่างนี้
มีรายชื่อของ แฟนเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวสักพักน้องชาย ก็โทรมาโทรมาให้ให้ไป สถานีตำรวจด้วยกัน ตอน
ตอนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณโทโมโกะได้คุยกับได้คุยกับอาจารย์เนี่ย ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก่อนเกิดเหตุสักกี่ชั่วโมงคะ
ก็ตรง ตรงประมาณสองทุ่มอะค่ะ

เขาก็โทรมา เอออาจจะอาจจะ กำลังจะเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะ

ก็คือถามกันถ่ายถามกันตามปกติประจำวันเลย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยว ขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จะมาถามที่คุณสิตาพัฒน์ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะถามถึงตัวเล็กด้วยตอนนี้ตัวโตแล้วนะคะ
แล้วก็คนนี้เป็นคนที่รอดชีวิตน่าจะเล่าให้ฟังได้
โดยเฉพาะวินาทีหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ไม่แน่ใจว่าตินจำได้ละเอียดแค่ไหน

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นที่จดจำของทุกคนทุกครอบครัว
คือว่าระหว่างทางหลังจากเกิดเหตุสูญเสียแล้ว
การต่อสู้คดีและความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายในการสู้คดี
มันทำให้ณวันนี้ทุกครอบครัวยังคงรู้สึก
แล้วก็ยังรอคอยสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่ตัวเงินนะคะสักครู่ค่ะ
ตั้งแต่สูญเสียลูกไป

เนี่ยคือ เขาเป็นแก้วตาดวงใจของคนในครอบครัว เขาจะเป็นคนดูแลคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้อง นะคะ คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีแม้แต่สักวันเดียวที่เราจะไม่ ไม่คิดถึงเขา ของที่ เก็บไปจากมหาลัยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในกล่องเหมือนเดิมเรา เราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องเพราะว่าเราคิดถึงเขา นะคะที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่า
เรามีคุณพ่อแล้วก็มีน้องที่คอยดูแลซึ่งกันและกันอยู่ เก้าปีที่ผ่านมาเราและญาติทุกคนนะคะแบบ เหมือน เหมือนเราอาจจะแบบว่า ทุกคนมีกรรมอะค่ะได้มาเจอกัน และเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอดนะคะทุกครอบครัวความ รู้สึกทางใจอะค่ะมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันเวลาเจอกัน
แปลกใจค่ะว่าเราเนี่ยแบบเสียใจ อยากให้อภัยเขานะคะ แต่ว่า เขาแบบ เหมือนที่คุณแม่พูดนะไม่รู้เขามองเราเป็นยังไงเขา ไม่เคยแม้แต่จะขอโทษมองหน้าหรือ สายตาแววตาที่เป็นมิตรเราเราไม่เคยได้รับจาก จาก ฝ่ายเขาเลยอะค่ะ ฝ่ายเขา
อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมมีอยู่สามท่านที่ไปทุกนัดเลยนะคะก็คือคุณสุชาดาคุณแม่น้องตรองนะคะแล้วก็คุณโทโมโกะแล้วก็คุณแม่ของคุณนฤมลคนที่ขับรถตู้นะคะขอย้อนไปคุณโทโมโกะนิดเดียวคุณโทโมโกะไม่ได้เคยมีจังหวะได้ได้ พบกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยใช่ไหมคะไปศาลทุกนัดเนี่ยค่ะ
ใช่คือพบก็คือเห็นเขามา ก็นั่งอยู่ตรงหน้าที่บันลานใช่ไหมคะเราก็อยู่ข้างหลังแล้วก็เห็นเขามาแต่ว่าไม่เข้ามาทักทายหรือว่าจะสบตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงจริงมีจังหวะที่อาจจะอาจจะเจอกันได้ไหมคะแบบเฉียดกันใกล้มากมีไหมจังหวะที่แบบเฉียด กัน อืม เขาก็ มาไม่กี่ครั้งเองอะค่ะคือเท่าที่ อืม
เห็นเขาก็ ไม่กี่ครั้งเองคือแล้วก็ไม่ได้ ทายกันไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ไม่ได้ จริงๆอันนี้ถามคุณโทโมโกะเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาที่แบบได้เห็น อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะตอนนั้นคาดหวังไหมว่าน่าจะได้พูดกันน่าจะได้คุยกันเหมือนที่ คุณแม่อ้อยพูดเมื่อสักครู่นี้
ก็ ถ้าเขาจริงใจเขา เขาอยากจะ
มีโอกาส ที่ จะคุยกับเราก็อาจจะ จัดโอกาสได้ค่ะ
คุณสิตาพัฒน์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลูกชายสิบสองแล้ว ตอนสามขวบ ตอนสามขวบ บอกเขาว่าอะไรอะคะ? ใช่
ก็จริงๆคือตอนนั้นน่ะลูกก็อยู่ที่บ้านกับคุณปู่คุณย่าก็คือพ่อแม่คุณอุกฤษแหละ ทีนี้ว่าคุณปู่คุณย่าก็รู้เรื่องแหละคือตื่นเช้ามารู้เรื่องไม่ได้รู้กลางคืนนะนะคะตื่นเช้ามารู้เรื่อง ก็ ที่หนักที่สุดคือตอนที่เราไปรับศพ แล้วก็เคลื่อนศพไปที่วัดที่จะต้องทำพิธี ค่ะ
Checklist มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะตอนนั้นมีมีเราคนเดียวที่สามารถที่จะ ทำได้ในทางกฎหมายเราต้องไปรับศพนะพากลับบ้านอะไรก็ประสานงานกับทางคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็พี่ชายกับน้องสาวของคุณอุกิจช่วยกัน
เพื่อจะเคลื่อนศพกลับบ้านให้เร็วที่สุด

ให้ให้พิธีการของของการลดน้ำศพเนี่ยค่ะก็เป็นไปตามนั้น
แล้วก็เขาก็อยู่ในงานด้วยความไม่รู้เรื่อง
แต่พอแบบว่าหลังจากที่ว่าชาปนกิจแล้วหรืออะไรแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็คุยกันเพราะว่าก็ยังกลับบ้านทุกอาทิตย์
แต่ว่าลูกเขาก็ไม่ใช่ช่างถามเพราะเขายังเด็กมาก
เขาจะไม่ได้ถามว่าคุณพ่อไปไหนอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็จะรู้ว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้วคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
จนกระทั่งค่อยโตขึ้นโตขึ้นเราก็บอกว่า
คุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะเพราะอะไร
แต่ว่าเวลาพูดเนี่ยเราจะต้องใช้
คือเราต้องต้องกดอารมณ์ทุกอย่างของเราพูดให้เป็นปกติ
เพื่อที่ต้องไม่ไม่ส่งอารมณ์ความรู้สึกที่ว่า
มีคนกระทำผิดให้เขา
ให้เขามองว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคือธรรมชาตินะ
แต่อันนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าคือหนูต้องรู้แล้วนะ
ว่ามันเป็นยังไง
เขา พอเขาค่อยโตแล้วเขา
เขาไปค้นเองไหมคะเขาไปหาข่าวเองไหม
เขายังคือลูกชายโน้ตด้วยความที่ว่า
เราเลี้ยงเราเลี้ยงติดตัวเรา คือยอมลาออกจากงาน ค่ะ
ในกรุงเทพแล้วก็ไปหาอะไรทำที่บ้าน
แล้วก็ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณอุกิจด้วย
ก็คือเราจะอยู่กันสี่คนในบ้านก็คือดูแลกันและกัน
แล้วก็เขาจะไม่เป็นเด็กที่เหมือนกับเด็กทั่วไป
ที่ว่าไปนั่งค้น
ข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยปิด
แล้วเราก็เลี้ยงเขาแบบว่า
คือไม่ไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเอาใจมากแต่ว่าเราเลี้ยงให้
ไม่รู้สึกขาด ไม่ให้รู้สึกขาดว่า ค่ะ
การที่เขาไม่มีพ่อเขาก็ยังมีคุณปู่คุณย่า
มีคุณแม่ มีคุณยาย มีญาติพี่น้อง

เขาจะไม่รู้สึกขาดเพราะฉะนั้นเด็กจะไม่
อย่างลูกชายเนี่ยเขาจะไม่ไปค้นหาอะไรตรงนั้นเลย
ส่วนมากกิจกรรมที่เขาจะทำเขาก็ชอบอ่านการ์ตูนพวกแนวการ์ตูนแนว
วิทยาศาสตร์อ่านหรือดูการ์ตูนก็แนววิทยาศาสตร์นี่คือเขาชอบของเขา

มาแทนให้แล้วนะแม่อย่างนี้นะคะ
สนุกนะเขา เขาอาจจะด้วยความที่ว่าคุณปู่คุณย่าเลี้ยงดี ค่ะ
พูดถึงคุณปู่คุณย่าพอตอนเช้ามาต้อง
ต้องเป็นคุณสิตาพัฒน์ไหมคะที่ต้องเป็นคนบอกอย่างนี้ค่ะคือเรา
คือตัวฉันเองเนี่ยรู้คือโน้ตเองลุกตอนกลางคืน
เราก็ไปที่สถานีตำรวจตอนนั้นคือแปลกใจแค่ว่าพี่ชายเขาโทรมา
ทำไมรถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ไปโรงพยาบาล
ก็กลับไปที่สถานีตำรวจพอไปรู้ว่าเออเสียชีวิตทีเนี้ยพอ
ตำรวจท่านพูดว่าจะต้องเอาเอกสารอะไรมั่งแล้วก็ปากกากระดาษ
จดอย่างเดียวคือในหัวนี่คือ checklist เลยว่าเราต้องทำ
ขั้นตอนตามนี้เสร็จแล้วทีนี้ก็แบ่งหน้าที่กันคือตัวเอง
ที่รับศพแล้วพี่ชายเนี่ยขับรถไปบ้านคืนนั้นแต่ว่ารอ
จนเช้าให้คุณพ่อคุณแม่ตื่นก่อนแล้วค่อยบอก เพราะว่าด้วยความ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะรอให้ถึงเช้าแล้วพอรู้ปุ๊บก็เลยแบ่งกัน
ว่าเดี๋ยวพ่อแม่ไม่ต้องมารับศพนะ ให้จัดการเรื่องเรื่องวัด
แล้วเดี๋ยวทางนี้จะรับศพไปให้ ส่งผลกระทบกับคุณพ่อ
คุณแม่ของ คุณอุกฤษยังไงบ้างคะ เยอะ เยอะเพียงแต่ว่า เยอะค่ะคือจริงๆแล้ว
ปกติคุณอุกิจเนี่ยจะเป็นคนที่กลับบ้านทุกอาทิตย์กลับด้วยกัน
เพราะลูกอยู่นั่นใช่ไหมคะก็จะเจอหน้ากันคุยกันกินข้าว
ปกติ ส่งผลพอสมควรเยอะเลยค่ะเพราะว่า มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนทุกสัปดาห์
ไปทั้งหมด เปลี่ยนทุกสัปดาห์ไปทั้งหมดแล้วก็แล้วก็คุณแม่เนี่ยด้วย
ความที่เราก็เป็นแม่เหมือนกันนะเราเข้าใจความรู้สึกว่าการที่
สูญเสียลูกแล้วเคยเจอหน้าลูกทุกวันเนี้ยคุณแม่ก็จะ
พูดเสมอว่าก็คิดซะว่าเขาไปเรียนต่อ
ในทั้งหมดนะคะตั้งแต่ที่เราคุยกันมาเมื่อวานเนี่ยเป็นครอบครัว
เมื่อวานเมื่อวานตินนั่งดูรายการอยู่ มันแวบอะไรมันแว ดูอยู่ครับ
แล้วก็ไปตามประเด็นต่อกันเยอะมากเลย จริงจริงเมื่อวานตินดูของ
พี่ขวัญยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่
ก็เราก็นั่งอยู่บนรถไปด้วยดูไปด้วยอยู่บนรถไปด้วยดูไปด้วย
แต่จนกลับมาถึงบ้านได้มานั่งดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง
คือแรกเราก็ดูจาก recap จากคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้
ก็อ่านอ่านแต่ตอนแรกพยายามจะไม่เอาตัวเองลง
ลงมาเรื่องนี้แล้วเราเราเราเคยบอกกับตัวเองว่า
เหมือนเหมือนทุกทุกท่านเจอครับมัน ทุกครั้งที่ที่มีการพูดถึงอะมัน
มันมันเกิดการรีมาย เกิดขึ้นว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย อืม
มันต้องเหมือนประสบเหตุอีกครั้ง
ใช่ครับแต่แต่พอถึงพอถึงบ้านเนี่ยวันนั้น มีเพื่อนแคปมาให้ดู
ว่ามันมีแฮชแท็กนี้ในทวิตนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราเองไม่ได้เล่นทวิตมานานมาก ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เล่น ค่ะ
แล้วก็แบบเอ๊ะมานั่งไล่อ่านไล่อ่าน
ก็แค่รู้สึกว่าแบบ มันไม่แฟร์จริงว่ะ
ขอโทษนะครับมันไม่แฟร์จริงๆกับ กับสิ่งที่เราเจอกับกับในมุมมองที่คนอื่น
ไม่ได้รู้ว่าว่าเก้าปีมันเจออะไรบ้างมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แค่แค่ในทวิตยี่สิบก็ยี่สิบข้อที่ผมย่อยมา
จริงถ้าเล่าได้คือเล่าได้แบบเขียนได้เป็นเล่ม
ใช่เพราะมันคือเก้าปีเกือบเก้าปีเต็ม เก้าปีเต็ม
แต่อันนี้คือแต่ก็เลยรู้สึกว่านั้นเดี๋ยวเราก็เลยทวิตเข้าไปเฉย
จริงผมไปเจอรูปตัวเอง ที่เลือดอาบหน้าแล้วนั่งพิงโทเวอยู่

ใช่ซึ่งรูปนั้นเราเราเห็นมานานแล้วเราก็ลืมไปละ
เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันรูปเรานี่หว่า

เอาเท่าที่ตินจำได้นะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์เมื่อเกือบเก้าปีที่แล้วเนี่ย
คือเห็นบอกว่าหลับอยู่จริงแล้วหลับอยู่

อีกทีตอนนั้นสภาพที่เราตื่นมาเราเจออะไร
เราเจอเห็นตัวเองอยู่ตรงไหนเราเป็นยังไงบ้างคะ
เจอตัวเองอยู่ในรถตู้ครับใช่ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระเด็นออกมา
ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ออกมา

แล้วอยู่ในสภาพไหนในรถตู้คะ

สภาพที่คุณพิงโทเวย์คือคนพาคุณออกมาถูกไหมฮะ

อ้าวเหรอคุณได้สติขึ้นมาเหรอหลังเกิด เหตุการณ์ใช่ใช่
ผมเดินออกมาจากรถแต่ผมถึงนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า
ผมออกมาจากตรงไหนเพราะผมเห็นสภาพรถแล้วผมก็

แล้วคุณเห็นสภาพแวดล้อมขออนุญาตทุกท่านนะคะ

มีผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับ

คือณตอนนั้นผมกำลังพิงโทเวย์อยู่
แล้วมีผู้ชายอยู่เลยผมไปนิดนึง
เขาบอกว่ามีน้ำไหมขอน้ำกินหน่อย
แต่ณตอนนั้นรถบนโทเวย์ยังวิ่งอยู่

ตอนนั้นยังตัวเองมันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยฮะ
เป็นกฎหมายด้วยแล้วเราอ่านมาเต็มที่แล้วอะครับ
เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราคงทำแผล

แล้วกันไปบอกพี่เขาว่าไม่มีน้ำนะครับ

ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครที่คอน้ำ
จนกระทั่งถึงตอนนี้คุณไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเขาคือคนที่

ตินเป็นอะไรบ้างจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
หลักเลยที่เห็นจากข้างนอกก็คือ

ตอนที่โทษนะครับยืดขาเรา
เราเห็นกระดูกเข่าซ้ายเราสีขาวเลย

แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งแขน
จริงมันมีถ้าผมเปิดตรงนี้มันจะมีแผลเป็นเยอะมากเลย
แล้วก็แดงไปทั้งแขนเลยครับ

บอกไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ก็ยังพูดพูดเยอะมากตอนนั้น
ก็ไปเจอเพื่อนที่ทำอมทด้วยกัน
แล้วก็พวกอาจารย์ปริญญาหรืออะไรอย่างนี้ครับ
เรายังหันไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งอยู่บนรถเข็นฝั่งนู้น

เราก็เรียกเพื่อนที่ทำอมทด้วยกัน

ปุ้ยปุ้ยถามเขาสิพ่อแม่เขามาหรือยัง
ซึ่งมารู้จักว่าอ๋อนั่นแหละคือคือแพรวา

โชคดีจังเลยเขาไม่เป็นไรเนาะอะไรอย่างนี้

ใช่ครับตอนนั้นไม่ทราบว่าคู่กรณีคือใครยัง
ยังไม่ไม่รู้เรื่องก็สรุปหมอเขาก็ถามว่าเรา

ก็ไหปลาร้าตัวนั้นมันหักสามท่อนละ อืม
เขาก็ตัด ตัดเสื้อผมออกนะฮะแล้วก็ ภาพเอ็กซเรย์
เขาก็ให้ดูฟิล์มแล้วก็ถามว่าไหวหรือเปล่า
ตอนนั้นโดนชนประมาณสองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้ครับ
ผมก็บอกว่าไว้ไว้ผมไม่เจ็บเลย ผมไม่เจ็บเลย

เพราะว่ามันมีคนเจ็บเยอะมากในโรงพยาบาล

หมอก็เดินมาดูผมแล้วบอกว่าเนี่ยต้องผ่าตัดทีเดียวเลย

แล้วก็มีไหล่แขนหักเข่าแตกไหปลาร้าหักสามท่อน
และมันมีกระจกที่ปักข้างตากับบนหัว
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมหน้าผมมันอาบด้วยเลือด
ใช่ครับจนพยาบาลเขาเดินมาแล้วก็หยิบกระจก

กำลังแต๊กหันไปมองเอากระจกแล้วก็คีบออกเรื่อยๆ

เป็นรักษาตัวจนหายดีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เดือนถ้าเอาเวลาแบบฟื้นตัวจริง
ประมาณเกือบเกือบสามปีสามปีได้ครับ
แต่ที่ลุกขึ้นมาเดินได้จากเตียงพยาบาล
ประมาณสองเดือนครับสองเดือน

แล้วคุณก็รู้สึกหดหูมากที่ตัวเองต้องขับถ่าย

มีบางครั้งบ้างที่ เขายกเราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ครับ

คือเมื่อสักครู่นี้ที่อ้างถึงที่เราพูดถึงอาจารย์ปริญญา

เพื่อนอมทคือตินเขาเป็นเด็กกิจกรรมของธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ

อ่าทีนี้เอ่อตินเดี๋ยวเปิดประเด็นไว้ให้หน่อย

คือเมื่อวานก็แต่ละครอบครัวก็ได้เล่าว่า
การต่อสู้คดีมันมีความเจ็บปวดระหว่างทาง

อะไรที่ที่เป็นประเด็นใหญ่สุดคะ

เหมือนผมว่าทุกคนญาติญาติเราเจอกันเราคุยกันตลอดว่า

มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแล้วที่เราจะฟ้องร้องขนาดนั้น
คุณเสนอเงินให้เราแค่นี้กลับให้ผมไปนอนนิ่งบนเตียงสองเดือนไม่มีใครเอาหรอก
คุณเสนอเงินให้แค่นี้กับแลกกับชีวิตคนไม่มีใครเอา
แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเราการกระทำของฝั่งเขาอะครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเขาเหมือนไม่ได้ใส่ใจ
เราไม่ได้รู้สึกว่านี่นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจนะ ที่จะ ที่จะคุยกันหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อย่างอย่างเฉพาะตัวตินเนี่ยนะคะถ้าถ้านับคืนวันที่เกิดเหตุที่เห็นแล้วก็เข้าใจว่าน้องผู้หญิงคนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะเป็นคนเจ็บด้วยเนี่ย
จากนั้นได้เจอตัวน้องเขาอีกกี่ครั้ง
ผมเจอจริงแค่ครั้งเดียวในโรงพยาบาลครับ ก็ที่ที่เหมือนเล่าไปในทวิต
เพราะฉะนั้นแปลว่าทุกครอบครัวก็คือตรงกันคือไม่ได้เห็นกันอีกเลยจะจะมีเมื่อเมื่อวานที่เราคุยกันคือจะเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนมาฟัง มาฟัง
ศาลเขาเขาก็ไม่ให้เราเจอกันตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ไม่ได้
แต่ว่าเขาเข้าไปนั่งอย่างที่คุณโทโมโกะเล่าค่ะก็คือพอเข้าไปนั่งเขานั่งอยู่ข้างหน้าเราอะเดินผ่านเข้ามาแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลัง
คนละฝั่ง ก็คือคนละฝั่งแล้วก็เป็นกลุ่มของเรา
เรียนถามแค่นี้ค่ะคือมันมันมีประเด็นที่ดูเหมือนเมื่อวานนี้ก็จะมีความ
มันมันอาจจะเป็นความเจ็บในในใจนะคะ
ไม่ได้เจ็บแค้นนะคะแต่ว่ามันเหมือนความเจ็บปวดในใจว่า
คำพูดที่ได้ยินเข้าหูมัน

ก็อย่างที่ ทุกเรียนก็ไปถามเอางี้เรียนถามว่าทุกคนก็ได้ยินหรือเปล่าคะ

คุณโทโมโกเป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าฟังภาษาไทยรู้ ได้ยินประโยคเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน

ก็เข้าใจค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวขอคุยนะคะคือก็ จะเป็นสี่ท่านนี้แหละที่ก็จะพูด
เนี่ยไม่แน่ใจว่าเหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนก็จะรู้สึกแตกต่างกันนะคะว่าสิ่งที่ต้องการนะตอนนี้คืออะไรเพราะว่าประเด็นเนี่ยมันคืบมาถึงว่าจริงๆแล้วศาลอาญาเนี่ยคดีอาญาเนี่ยจบไปหลายปีแล้วนะคะหลาย
ปีแล้วแต่ว่าที่มันยาวมาจนถึงตอนปีหกสองอ่านคำพิพากษาพฤษภาคมเนี่ยคือศาลแพ่ง
สารแพ่งสู้ถึงดีกานะคะ สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะขอถามถึงที่ได้ยินเข้าหูเองเลยค่ะคุณโน้ตคุณสิตาพัฒน์ค่ะ
ค่ะ มันมันมีมันมีอะไรที่เรารู้สึก จดจำมากที่สุดในระหว่างการสู้คดีค่ะตลอดเกือบเก้าปี
ก็จะมีหลายอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือพฤติการที่ทางฝั่งจำเลยเนี่ยแสดงต่อเรา เราทุกคนไม่ใช่เราคนเดียว
พูดไปเปลยผ่านไปผ่านมาเหมือนอย่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อวาน กับสองก็คือว่า
ในเรื่องหลังจากที่พิจารณาคดีเสร็จในห้องพิจารณาคดีก็ทางคุณที่เป็นทนาย
แล้วก็จะบอกว่าจะไก่เกลี่ยไหมถ้าไก่เกลี่ยก็ติดต่อมานะ
แล้วก็ถ้าจะฟ้องให้ถึงที่สุดก็ไม่รู้นะว่าจะได้อะไร จะไปถึงตรงไหนจะได้หรือเปล่าจะเอา
จะเอาอะไรกับกับทางนี้ก็ไม่มีจะให้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่ยิ่งกว่านั้นคือตอนนี้คดีจนถึงที่สุดแล้วณขณะนี้เอาเวลาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ยังไม่ได้รับการติดต่อมาเลย สักนิดนึงว่าตกลงจะยังไง
คือติดต่อเราไม่ได้เราเข้าใจแต่ว่าศาลก็อยู่ที่เดิม
ทนายก็ทำงานที่เดิมท่านเดิมทุกอย่าง คอนแทคเดิม
ไม่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อมา

ก็เหมือนมันมันยืดเยื้อยาวนานเกินไม่แบบเหมือนไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจที่จะตามเรื่องหรือว่าไม่สนใจ
อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นยื้อเวลา ยื้อเวลา
แล้วยิ่งยื้อพวกเราก็ยิ่งยิ่งเจ็บนะคะเราไม่ได้อยากได้ตังค์นะ
เข้าใจค่ะ เราก็อยากรู้เราไม่ได้อยากได้ตังค์
แล้วก็อยากจบถ้าเรื่องมันจบมันเหมือนมันเหมือนไม่ติดค้าง
เราก็ไม่ติดค้างกับลูกเรา คุณแม่ก็สู้ให้ลูกแล้วนะ
ถึงที่สุดแล้วนะสารสั่งแบบนี้แม่ยอมรับสารนะ
ถ้าทางนู้นยังไงมามันก็ต้องจบกันใช่ไหมคะ
ถ้ามีการคุยแต่นี่ไม่มีมันคือเงียบ
มันคือเงียบมันคืออะไรแล้วเราจะต้องรออีกนานแค่ไหน
ช่วงไหนของการสู้คดีที่ที่คุณแม่ รู้สึกฝังใจที่สุดคะ
ของแม่คือช่วงช่วงช่วงศาลอาญา
แต่อย่างสารแพ่งเนี่ยรู้แหละว่ามันจะต้องมีการต่อลอง
มีการนั่นนี่อะไรกันอย่างนี้
คือทำใจคือสารแพ่งไม่คิดว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
ไม่เคยคิดตัวเลข คืออยากให้มันจบ

จริงในเนื้อข่าวเนี่ยนะคะเนื้อข่าวก็จะบอกลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ว่าบางครั้งการไม่ใช้สิทธิ์เพื่อที่จะสู้ต่อในชั้นถัดไปของผู้เสียหายเนี่ย

คือข่าวก็ออกมาแบบนั้นนะคะ ข่าวก็มีเนื้อออกมาแบบนั้นว่าทุกคนก็อาจจะอยาก ใช่
ส่วนหนึ่งคืออยากจบด้วยอีกส่วนหนึ่งคือว่าอย่าลืมว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย
ที่ผู้เสียหายครอบครัวผู้เสียชีวิตจะต้องจ่ายเพื่อสู้ต่อ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนทุกคนอยากจบหมดเลย

คุณโทโมโกะจำได้ไหมคะว่า ได้ยินภาษาไทยอะไรระหว่างเกือบเก้าปีนี้
ที่เราจำได้บ้างจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ก็ อืม ก็รู้สึกว่ามัน มันจะ ตัวเองยอมไม่ได้ก็คือ ที่รู้สึกมัน
ฝั่งเขาอะค่ะ เป็น ทนายนะคะทนายฝั่งเขา พูดเสมอว่า
คนขับรถตู้เขาผิด ตลอดเวลา ท่านท่านท่านที่พยานแล้วก็หลักฐานหลายๆอย่างที่
ศาลเขาพิจารณาทุกอย่างพิสูจน์ได้ว่า ไม่มีอะไร ผิด

รถ รถตู้ คือ พิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคน คนที่กระทำผิดฝ่ายเดียว แล้วก็เลยคิด
ว่า มันชัดเจนขนาดนี้แล้วยัง พูดถึงรถตู้ตลอดเวลา อันนี้มันรู้สึกอืมอย่างเมื่อวาน
รุปกันที่คุณพ่อซึ่งท่านเป็นอดีตตำรวจด้วยนะคะ
ท่านก็บอกว่าคือสุดท้ายแล้วสารตัดสินแล้ว
ว่าคนผิดก็คือรถเก๋งนะคะ

ตินครับให้ตินปิดท้ายแทนคนอื่นหน่อย
ว่าจริงคุณเล่าในทวิตเตอร์แล้ว

คือทั้งหมดที่มันกระจุกตัวที่ทุกคนรู้สึกด้วยกัน

ได้ครับก็ผมว่าเหมือนเหมือนทุกเก้าเก้าปีเก้าปีมาถึงตอนเนี้ย
ทุกคนรู้สึกเหนื่อยและท้อนะครับ
แล้วก็เราเองก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้
มันมันก็มีบางครั้งไม่ใช่บางครั้งแหละทุกครั้งเลย
เหมือนที่พี่ขวัญบอกว่าเหยื่อเองกลายเป็นถอดใจ
คนที่โดนกระทำกลายเป็นถอดใจ
คนที่โดนกระทำนี่เหรอที่จะต้องแบบเพิ่มเงินในศาลอีก

ตอนนี้สาร ตอนที่คุณขอไม่ให้สารบังคับคดีคุณ

คุณอ้างชื่อ วงตระกูลเทพอัศดินเป็นผู้ทำคุณประโยชน์

ขอให้ศาลอย่าบังคับคดีเลย
เพื่อที่จะขอสู้ในอุทธรณ์และอาญา
เราเองเข้าใจเราก็ยังยอม
เรายอมรับทุกคนเคารพคำตัดสินศาลทุกอย่าง
ปีแล้วจนตอนนี้มันมาถึงดีกา
คำมั่นสัญญาที่เขาเขียนด้วยลายมือเขาเองนะครับว่า
เมื่อคดีถึงสิ้นสุดเขาจะเป็นคนจ่ายทั้งหมดเอง
ตอนนี้เรารู้สึกว่า ทุกคนให้โอกาส มาเก้าปี

เฮ้ยเรามี story นะเรามาเล่ากันอะไรเงี้ย

ทีนี้สิ่งที่เจอก็คือ

ตินอยากจะพูดอะไรไหมถ้าได้พบหน้ากัน

จริงมันไม่โกรธไปนานแล้ว
เราแค่อยากรู้สึกว่า อยากทุกอย่างให้มันจบ อยากหันหน้ามาคุยกันดีกว่าอย่างเงี้ยครับ คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราคุยกันมาใน

แต่ว่าในช่วงเวลาที่เขาเผชิญเหตุไปเนี่ย

และแม้กระทั่งผ่านกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาได้ เขาต้องเจ็บปวดผ่านอะไรในกระบวนการยุติธรรมมาบ้าง

แต่ว่าระหว่างทางที่ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันมันถูกกระทำซ้ำอย่างไรบ้าง
เพราะฉะนั้นคิดว่า หลังจากนี้ขอให้กระบวนการเดินไปตามอย่างที่ควรจะเป็นแบบไม่ต้องทวงถาม
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าสุดท้ายต้องเข้าสู่การบังคับคดีหรือเปล่า
ดิฉันไม่ทราบขอยังไม่สรุปนะคะอ่า
แต่อย่าให้ยืดเยอะอีกเลยพูดแทนนะคะ
หมดเวลาของรายการยังไงขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขออภัยที่ให้เล่าเรื่องซ้ำเดิม
ขอบคุณมากที่เล่าให้รายการของเราฟังขอบพระคุณทุกท่านค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้อีกหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่ว่านี้นะคะ
เกือบเก้าปีเต็มที่ต่อสู้กันมาวันนี้สวัสดีค่ะ